มาดูกันต่อกับข่าวนี้นะคะเก็บตกจากงานวันเกิด

ของพี่แหวนไปเจอน้องหวายค่ะ

พี่แจ๊คน้องไม่ต้องพบแพทย์พี่แจ๊คพักการพบแพทย์เลยน้องมีวิธีใหม่

โดยการเอาหน้าอังหม้อหุงข้าว

คือน้องหวายน่ะเป็นตำนานของการตอบข่าวเรื่องศัยกรรมค่ะ
ตอนนั้นมีคนรู้สึกว่าทำไมน้องคางยาวขึ้น
หนูไม่มีอะไรค่ะไปอังหน้ามามาหน้าเลย

คุณผู้ชมดิฉันก็ไปเจอเนี่ยงานวันเกิดพี่แหวน
เปลี่ยนอีกแล้วตานางเปลี่ยนคุณผู้ชมคือตาเอาพูดตรง

หรือนางไปเกาหลีเกาหลี
เกาหลีอีกแล้วนะคะก็เลยไปถามนะคะว่า
ตาเจ้าเนี่ยมันเป็นเหตุใดเกิดขึ้น

แบบว่าเป็นข้อมูลทางการแพทย์เลยนะคะ

ที่จริงแล้วเนี่ย

แพ้คือไม่เคยรู้เลย

สังเกตว่าเวลาทานอะไรที่มี
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนวันต่อมาใต้ตาเรา

ขนาดนี้เดี๋ยวไปฟังน้องหวายดีกว่าว่าเร็วนี้มีการจะข่าวดงข่าวดีอะไรหรือเปล่านะ
แล้วฉันนึกว่าเลิกนะตอนฉันไปเจอ

ตายแล้วหวายงานดี ลูกชายเจ้าของร้านอาหารที่ภูเก็ตอะไปฟังหวายเลยค่ะ ต่อเลยค่ะ
ยังค่ะคบกันได้แค่สามปีเองก็ยังถือว่ายังสั้นอยู่ยังไม่ได้แบบว่าห้าหกปีอย่างนี้ก็รอเวลาไปเรื่อยดีกว่า
ไฟเขียวกันหมดทั้งสองฝ่ายเลยค่ะคุณพ่อเขาก็แซวบ้างคือคุณพ่อเขาก็เหมือนอยากอยากได้ลูกสาวอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ใช่ค่ะเขาก็จะพูดกับเราว่าอยากได้ลูกสาวอยากได้เราก็จะบอกยังไม่ได้แต่งเลย
สำหรับหนูก็ที่จริงเราก็ไม่ได้วางแผนแพลนไว้หรอกค่ะคืออยากให้มันไปตามเวลาค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเรายิ่งแพลนอะไรอย่างเงี้ย
เราจะยิ่งกังวลคือเขาเคยเคยพูดกับหนูเฉยว่าเหมือนแบบทุกอย่างที่ทำในวันนี้เนี่ยก็เหมือนแบบเพื่ออนาคตของเราด้วยกันอะไร

อะไรก็แพ้ได้แต่เราอย่าแพ้ผู้ชายหล่อค่ะ
ค่ะ ชอบสโลแกนมากเลยนะคะ